ต่างๆ ม่านฟ้านะคะ กับคุณซันประชากรนั่นเองดูว่าทั้งคู่กำลังขายขนมจีบกันอยู่
ม่านฟ้าออนประพัฒน์ออกมาในโลกโซเชียลนะคะ
ก็ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย
ล่าสุดค่ะทั้งคู่ควงกันออกมาชี้แจงถึงประเด็นคลิปดังกล่าว
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นการไปเที่ยวกันตามปกติ

แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เป็นการจัดฉากเพื่อโปรโมทซีรีส์ด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องที่ฝ่ายชายเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีแฟนอยู่ในวงการนั้น
ไม่ขอตอบว่าเป็นไฮโซม่านฟ้าหรือเปล่า
แต่ว่าสันก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้ตามจีบฝ่ายหญิงอยู่
เออชัดเจนนะแล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนตัวเองทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลายเรื่องในชีวิตที่อาจจะไม่เข้ากันบ้าง

ทางนี้ค่ะไฮโซสาวเองก็เปิดทางเปิดหัวใจให้เช่นเดียวกัน
แต่ยังไม่ขอใช้สถานะคำว่าแฟนนะคะ

จะกลายเป็นเจ๊กระเป๋าหนักควักเงินบำเรอฝ่ายชายหรือเปล่า

ว่าซันดูแลเธอได้ดีทุกอย่าง
แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครเมาส์ด้วยนะคะ
ทั้งก่อนที่นักแสดงหนุ่มจะหยอดคำด้วยว่า
เก็บเงินอีกสักสองปีเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอฝ่ายหญิงแต่งงานเลย
ม่านฟ้าเป็นแม่ของลูกของเขาได้ค่ะ

ไม่ได้เรียกว่าตัวเล็ก

กัน อย่างก่อนอันนี้ฉันบอกว่ามีคนที่คุยอยู่ในวงการ

ผมเหรอครับ ก็ตามจีบอยู่ครับ

ณตอนนี้ถือว่าจีบติดแล้วหรือยัง ก็
ให้น้องเขาขายไปเรื่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้

แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะชอบนะ
ตอนแรกเอาจริงตอนแรกที่เห็นเลย

ถ้าอยากจะเดินเคียงข้างกันก็ต้องพร้อมเปลี่ยนค่ะ
คนที่แล้วรู้สึกว่าจ่ายหนักคนนี้จ่ายหนัก ไม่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

คือมันเพิ่งเริ่มครับมันก็ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ
ถ้าสมมุติพร้อมเดี๋ยวจะเปิดจริง
บอกไว้ว่าเคยบอกไว้ว่าอีกสองปี
จะทำงานกับตังจะไปขอพี่ม่านแต่งงาน